ดูเรื่องนี้ฮะ๑๓๐ล้านยังน้อยไป
เมื่อเทียบกับที่ลูกของพวกเราเนี่ย
โดนทำร้ายร่างกาย คดีของพี่เลี้ยงจุ๋ม
และครูของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
ที่ทำร้ายเด็กนะ ค่ะวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมที่สำนักงานอายการสูงสุดศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเนี่ยนะคะ
นำโดยท่านนี้ค่ะทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะก็ไปพร้อมกับผู้ปกครองของนักเรียน
โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
คือทนายรณรงค์บอกว่ากรณีนี้

เพื่อดำเนินการฟ้องร้องคดีทางแพ่ง
ซึ่งอายการได้รับเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษ
เนื่องจากว่าคดีอยู่ในความสนใจของประชาชน
แล้วก็เป็นคดีที่มีการละเมิดสิทธิร้ายแรงต่อเด็ก
เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างให้กับโรงเรียนอื่น
ผู้ปกครองก็เลยมีการเรียกค่าเสียหายเยียวยาสภาพจิตใจ
ต่อเด็กเนี่ยรายละห้าล้านบาท
เด็กทั้งสิ้นรวม ยี่สิบหก คน
เป็นจำนวนเงิน๑๓๐ล้านบาท
การที่ทนายรณรงค์แล้วก็ผู้ปกครองต้องมาวันนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ก่อนหน้านั้นคือแจ้งความคดีแพ่งไปแล้วใช่ไหม
และอายการสูงสุดนัดกลุ่มผู้ปกครองนักเรียน
แล้วก็ผู้แทนโรงเรียนคือทั้งสองฝ่ายเนี่ย
มาเจรจากลายเกลี่ยกันเป็นครั้งแรก

ทีนี้เขาก็เลยต้องเดินทางกันมาวันนี้นะครับ
ทนายรณรงค์เนี่ยก็เราก็ถามเนาะเอ๊ะร้อยสามสิบล้านนี่มันเยอะไหม
ทนายรณรงค์บอกว่า๑๓๐ล้านมันไม่ได้เวอร์
ย่ำไม่ได้มากเกินไปเพราะแพทย์เนี่ยก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า
อาการของเด็กที่ถูกทำร้ายจะหายหวาดกลัว

ภาพจิตใจนะสำคัญกว่าสภาพร่างกาย
ถูกมันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงิน๑๓๐ล้านบาทนะคะ
ส่วนวันนี้ตัวแทนทางโรงเรียนจะมาหรือไม่นั้น
ทางอายการสูงสุดจะดำเนินการฟ้องร้องทางแพ่ง

ผู้ปกครองบอกว่าปัจจุบันสภาพจิตใจลูก
ยังคงหวาดภาวะอารมณ์รุนแรง
จนบางครั้งเนี่ยมีอาการทำร้ายตัวเองด้วยนะคะ

ปิดประตูห้องทุกครั้งที่ได้ยินเสียงดัง
อยากให้เข้าใจว่าลูกถูกทารุณกรรม

ไม่ทราบว่าสภาพจิตใจจะกลับมาเป็นปกติ

เงินเยียวยาห้าล้านบาทถือว่าไม่มาก
ถ้าเทียบกับจิตใจของลูกที่สูญเสียไปที่ถูกทารุณ

ส่วนคุณประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
บอกว่าวันนี้เป็นการนัดไกล่เกลี่ย
ทางผู้ปกครองกับทางโรงเรียนก็เป็นขั้นตอนทางกฎหมาย
เป็นการลดคดีในชั้นศาลได้
หากทั้งสองฝ่ายสามารถเจรจาค่าเสียหายร่วมกันได้
โดยการเชิญครั้งนี้อัยการสำนักงานอัยการสูงสุด
ทำหน้าที่เป็นคนกลางเพื่อเชิญสองฝ่าย
มาพูดคุยอย่างสมัครใจ
แต่ทางผู้บริหารโรงเรียนได้ตอบกลับมาทางจดหมาย

ขอปฏิเสธในการไกล่เกลี่ย
โดยแจ้งว่าไม่สมัครใจในการพูดคุย
มีความประสงค์ให้สารตัดสินค่าเสียหาย
ส่วนวันนี้ทางสำนักงานอายการสูงสุด
หารือกับคณะทำงานแล้วก็ผู้ปกครอง

ใช่ หากโรงเรียนไม่สมัครใจมาไกล่เกลี่ย
ก็จะทำหน้าที่ในการแนะนำ
ชี้ช่องทางทางกฎหมายให้กับฝ่ายผู้ปกครองต่อไป

บอกด้วยนะคะว่าสำหรับความคืบหน้าในคดีอาญา

ได้ทำการฟ้องไปแล้วจำนวนสิบเก้าคดี
ตัดสินคดีแล้วเจ็ดคดีในความผิดสิบสามกระทง
มีคำพิพากษาจำคุกความผิดกระทงละสิบห้าวัน
โดยไม่รอลงอาญาส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยทยอยตัดสินค่ะ